คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการของเราแล้วนะครับ
มวยไทยไฟเตอร์ ไปกันเลยดีกว่านะครับ
เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินนะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
คนนี้นะครับชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ไฟต์

เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟต์ Fighting out of the blue corner, his professional record fifty win, twenty-five losses and three draw. Please welcome ยอดแสนชัย.
มาทางหน้าของมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอพยัคฆ์ภูพิสัย จากจังหวัดมหาสารคามนะครับ คนนี้ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ไฟต์
ชนะ หกสิบแปด ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สามสิบ ไฟต์
Fighting out of the red corner, his professional record sixty-eight win, thirty losses and three draw. Let hear it for ธนูศึกเล็ก อขวัญเมือง
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับธนูศึกเล็กออกขวัญเมืองครับ
เจอกับยอดแสนชัยสโสพิษครับ
นี่คือคู่เอกนำรายการครับกระพริบตาไม่ได้ครับ
ต้องบอกว่าคือสุดยอดของวงการมวยชั้นแนวหน้าเลยครับทั้งคู่
เราไปรู้จักกับทั้งคู่กันก่อนนะครับในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
ทางด้านมุมน้ำเงินครับยอดแสนชัยสโสพิษครับ
นายคันชิตชัยพรจากอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีวัย ยี่สิบห้า ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับล่าสุดมาชนะคะแนนแสนพลลูกบ้านใหญ่ครับ
ในรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่แหละครับจากค่ายมวยสอโสภิต
ส่วนทางด้านธนูศึกเล็กอขวัญเมืองครับ
นายนัทพงศ์สืบสุนทรครับจากพยัคฆภูมิพิสัย
จังหวัดมหาสารคามวัย ยี่สิบหก ปี อายุมากกว่า หนึ่ง ปีครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
ล่าสุดมาชนะคะแนนเดชฝั่งโขงศิริลักษณ์มวยไทยครับ
ในรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเรานี่เองครับ
ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนครับ
เป็นลูกศิษย์ของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
ทางด้านพันตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณสมหมายสกุลเมตตาครับ
โปรโมเตอร์ชื่อดังนะครับคุณสมหมายสกุลเมตตา
ศึกเล็กนั้นแม้ว่าจะพระสีเสื้อออกขวัญเมือง
แต่ก็ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนั้น
ให้สิทธิ์ไปซ้อมที่ค่ายสิทธิ์ทองปอนด์นะครับ
ต้องขอบคุณในน้ำใจของท่าน
ค่ายสโสภิตวันนี้ส่งเข้าประกวดสองรายครับ
ชนะไปหนึ่งครับจากเพชรระพา
ซึ่งวันนี้ส่งทีมงานถอดมงคลครับ ส่วนทางด้านเจโสครับ
โสภิตวิหารธรรมเมอยู่เชียร์ด้านล่างครับ อยู่ข้าง
แม่ของสาวสิงห์สโสภิตแล้วก็เป็นแม่ยายของยอดแสนชัยนะครับ
ลูกของยอดแสนชัยกับสาวสิงห์ครับ เอาละครับ

การันตีด้วยศักดิ์ศรีเลยครับคู่นี้

ทางด้านยอดแสนชัยดีกีแชมเปี้ยนครับ
หากจำไม่ผิดนี่เป็นแชมป์ระดับแชมป์ประเทศไทยครับ

ทักทายหนักแรงๆเลยครับธนูศึกเล็ก
ธนูศึกเล็กนั้นประเภทหมัดคมหมัดแรงเลยครับ

เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าเหมือนกัน
โอ้โหดูครับขวาตรงอัดลำตัวเข้าไปครับ
ช้าทำช้าต่อยกับธนูศึกเล็กนี่ลำบากเลยครับ
แล้วก็ฟิตมาไม่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เต็มร้อยนี่
เหนื่อยเลยครับต่อยกับธนูศึกเล็ก
พยายามจะเดินขยับต้อนเข้าหาครับธนูศึกเล็ก

โอ้โหออกแต่ละดอกแต่ละทีของแกนั้นรุนแรงเลยครับ
ยอดแสนชัยพยายามจะตอบโต้ด้วยหมัดหนึ่งสอง
ซ้ายนั้นทำลายจังหวะของธนูศึกเล็กเหมือนกันครับ
ธนูศึกเล็กหรือชื่อเดิมชื่อจอนนี่ครับ

ฮุกซ้ายครับหวาดเสียวครับถากไปนิดเดียว
เฉียวปลายจมูกของยอดแสนชัยไปนิดเดียว

โอ้เจอแข้งซ้ายเลยครับ
หลุดหลวม ทนได้หรือไม่ได้ครับหมัดของทางด้านธนูศึกเล็กครับ
โอ้ยอดแสนชัยประเภทใจเกินร้อยอยู่แล้วด้วยครับ
คู่นี้หัวจิตหัวใจนั้นดีด้วยกันทั้งคู่ซ้ายหน้าของยอดแสนชัย
ยับมา ธนูศึกเล็กพยายามจะเบียดยอดแสนชัยเล่นงานบริเวณลำตัว
กระแทกด้วยยับซ้ายครับ ยอดแสนชัย
กรรมการเตือนไปที่ทางด้านยอดแสนชัยครับ ตั้งรับจับทางมากเกินไปครับ
ศึกเล็กพยายามย่างสามขุมเข้ามาเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
ซ้ายหน้าของยอดแสนชัยครับทิ้งด้วยขวา

แล้วครับเสยอัปคัดซ้ายแล้วต่อยด้วยขวาตรง
คนหนึ่งเร็วกว่าครับแต่อีกคนนึงหนักกว่า

เอาละครับเริ่มออกอาวุธแล้วครับยอดแสนชัย
พยายามจะดึงพยายามจะโต้ขยับมาโอ้นี่ครับ โอ้ยดูครับต่อยหมัดชุดและเสียบซ้ายเติมเข้ามา ปักด้วยศอกซ้ายครับ ยอดแสนชัยโอ้ยโดนศอกของยอดแสนชัยครับ ขยับโอ้ยแค่ซึมครับธนูศึกเล็กแต่ยังเดินหน้า
สวนเข้าไป อ่าครับลูกเกมบีบหัวใจจริงๆครับ

เป็นมวยที่เลือกออกอาวุธต่อยหมัดได้ดีครับนี่ครับฮุกซ้ายถากไปนิดเดียวครับ
อัปเปอร์คัตขวา สายตายังดีอยู่นะครับทางฝั่งของแสนชัยแล้วนี่ครับจังหวะนี้ครับโอ้ยเกือบ
นอกเหนือจากได้ชมกับมวยมันสนุก
ยังมีสาวๆสวยๆแบบนี้ครับอยู่ข้างเวทีอีกด้วย
บรรยากาศข้างเวทีครับใครที่จะมาสัมผัสตัวจริง
เดินทางมาที่มนตรีสตูดิโอได้เลยครับ

เอาละครับไม่หนีไม่ถอยเลยครับยอดแสนชัย

เริ่มมัดวงในเลยครับและเด้งตีครับยอดแสนชัย
โอ้โหวงในของยอดแสนชัยฉายแววเลยครับ
ธนูศึกเล็กเบียดเข้ามายอดแสนชัยเสียบด้วยเข่าขวา

โอ้โหตัดลำตัวเข้าไปครับ
ยอดแสนชัยเสียบด้วยเข่าขวา
ธนูศึกเล็กพยายามจะเน้นที่หมัดกับศอกครับ

ดูครับจังหวะแรก ปักด้วยศอกแล้วก็แลกด้วยหมัด วางแข้งซ้ายหน้า อาศัยความเร็วแล้วครับยอดแสน
ชัย ลูดมาแล้วเด้งตี ล็อกในและโอ้โหดูครับพยายามจะตีแลกกันครับ นอกกับใน
ครับ ยอดแสนชัยทิ้งด้วยกำปั้นขวา

ธนูศึกเล็กเบียดฟันด้วยศอกขวา
เอาละครับใครดีใครอยู่ครับ
โอ้โหพยายามจะเล่นงานบริเวณบริเวณลำตัวสลับไม่ได้
แต่เจอเข่าขวาของยอดแสนชัยเลยครับ
ธนูศึกเล็ก

เพราะว่าอยู่ห่างนี่เสียวไส้ครับ
โอ้ยดูครับเกี่ยวแล้วตัดล่างครับ

เอาละครับปักหลักแรกเลยเสียบด้วยเขาขวา
แล้วครับเจอหมัดหนึ่งสองพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน
ชัย เด้งตีอ่าครับสามสี่ดอกเพชรจักรและตีด้วยขวาครับ

ซ้ายยอดแสนชัยกดแขนไว้ แล้วพยายามดันวางแข้งขวาแล้วต่อยหมัด
ขวา ยอดแสนชัยล็อกในครับ ตี เสียบขวาอีกทีครับ อ่าแล้วครับธนูศึกเล็ก

พยายามจะเดินเบียด
เกาะในได้แล้วครับธนูศึกเล็ก
แต่งตัวนานไปหน่อยครับธนูศึกเล็ก
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วซ้ายวืด
และหมัดขวาเจอหมัดขวาสวนครับ
คนละดอกคนละทีแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย

เดือดเลือดพ่านจริงครับคู่นี้

แล้วต่อยขวาธนูศึกเล็ก
เบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้าย

เจอธนูศึกเล็กเกี่ยวแล้วเททิ้งเลย

เจอหมัดไปบริเวณหน้าก็ช้ำเหมือนกันครับ
เพราะว่าหมัดของธนูศึกเล็กนี่รุนแรงเหลือเกิน

สมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการแล้วครับ

โอ้โห
ถึงไม่พ้นครับหมดยกที่สองครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
มาท่านผู้ชมครับรูปเกมเหมือนจะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ

ยกที่ผ่านมายอดแสนชัย
มาเล่นวงในและดูเหมือนจะทำได้ดีครับ

แต่เจอยอดแสนชัยครับเข้าในครับ ดูครับ

เสียบด้วยเข่าขวาครับ

ธนูศึกเล็กเจอหมัดขวาสวน

นเบียด ทิ้งด้วยกับมันขวาไม่ถึงโอ้ยเจอเข่าซ้ายของธนูศึก

เอาไว้ครับ โอ้โห กรรมการเตือนเลยครับว่าอย่าจับเชือก
ยอดแสนชัยเบียดเข้ามา ล็อกในตี ตี บริเวณใต้ตาทางด้านซ้ายครับ
เหมือนจะมีรอยปูดแล้วครับทางด้านยอดแสนชัย อ่า โอ้แล้วหัวจิตหัวใจของแกครับ
ดูครับเดินเข้ามาเจอซ้ายของธนูศึกเล็กพยายามจะเสียบขวาสวน
เอาละครับซ้ายกับขวา โอ้โหดูครับความหนักความแรงอาวุธของทางด้านธนูศึกเล็กครับ
แต่ยอดแสนชัยไม่ถอยครับ ขวามาเจอซ้ายสวน
พยายามขยับมาโอ้เจอศอกพยายามจะล็อกล่างตีตี
โอ้ยเดือดจริงๆครับ แม่เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงๆครับ

แม่ซัดเข้าไปเต็มๆชายโครง

ธนูศึกเล็กเป็นฝ่ายเดินต้อนบ้างจิ้มลำตัว
ล็อกในเลยครับทางด้านยอดแสนชัย

ธนูศึกเล็กเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวา

อ้าวแม่ถอยอย่างเดียวไม่ได้ครับ

รูปเกมกำลังดูดีเลยครับ
ธนูศึกเล็กเบียดเข้ามาเจอแข้งขวา

โอ้ยเสียบซ้าย
ยอดแสนชัยหัวด้วยแข้งขวาเบิ้ลสองแข้งครับ

โอ้โหมันจริงเดือดจริงครับคู่นี้
ขยับเข้าหาอีกพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา

แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับ
จังหวะเสียหลักล้มลงไปครับ
ธนูศึกเล็กจิ้มลำตัวโอ้โหแกทุบ

โอ้โหนี่ครับจังหวะเหนื่อยต่อเหนื่อยนี่

โยนเข่าซ้ายอัดเข้าไปเลยครับ

ธนูศึกเล็กถีบ ทิ้งด้วยกำ

ธนูศึกเล็ก โอ้โห อือหือ
ดูครับขยับเข้ามามีถีบ
โอ้พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับ

สมศักดิ์ศรีจริงๆครับนี่คือคู่เอกนำรายการครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์นี้พลิกไปพลิกมาครับ

ยอดแสนชัยเกี่ยวแล้วดันเข้าเชือกครับ

พยายามจะหลบแต่เจอแข้งขวา
ตัวสะสมมาตั้งแต่ยกแรกครับ
จนถึงยกสุดท้ายเน้นเข้าไปครับ
โอ้แล้วโดนไปมีอาการแผ่วทันทีครับ

แม่แลกกันแบบนี้ครับ
โอ้หนักแรงแรงของธนูศึกเล็ก

แล้วบาทาลูกพักไปทีนึงครับ
ถีบระยะใกล้ๆครับ

โอ้โห คุณผู้ชมครับ สมแล้วละสมแล้วแล้วนะครับ ที่เป็นคู่เอกของเราในวันนี้นะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลไฟเตอร์และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล Super Fighter หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนมุมแดงรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท
ธนูศึกเล็กโอขวัญเมือง

มวยมันยังรอท่านผู้ชมอีกหนึ่งคู่

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์